ก็ทำงานทางด้านของกระบวนการสืบสวน

แต่ทางฝั่งของหัวหน้าชุดพญาเสือเอง

เพราะว่าเขาก็ลงพื้นที่ทำงานกันอย่างเต็มที่

และถึงแม้ว่าจะส่งพยานหลักฐานส่วนใหญ่

ยังคงลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวกระสุน
แล้วก็ปลอกกระสุนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยนายชัยวัดริมลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติ

ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

กรณีที่นายเปรมชัยพร้อมพวก
มารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ

เขาทำงานไปตามขั้นตอนของเขา

ที่เกี่ยวกับภารกิจการหาหลักฐานต่าง
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่

พิสูจน์หลักฐานถือว่าทำอย่างครบถ้วน

โดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้

แล้วก็ปลอกกระสุนที่ใช้ยิงเสือดำเพิ่มเติม

ได้ใช้เครื่องตรวจหาโลหะนี้
หากระสุนแล้วแต่ก็ยังไม่พบทั้งหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าหากว่าพบเมื่อไหร่ก็จะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อเก็บไป
พิสูจน์ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่อไป หัวหน้าชุดพญาเสือก็ยืนยันด้วยว่า
หลักฐานต่างโดยเฉพาะส่วนที่ได้จากการลงพื้นที่เนี่ยส่งไปให้กับตำรวจเกือบทั้งหมดแล้ว
ขาดเพียงแค่หลักฐานเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนที่ตอนนี้กำลังลงพื้นที่หากันอยู่เท่านั้นเองค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของจุดยิงเสือดำนายชัยวัฒน์ก็ยอมรับนะคะว่า
ถ้าพูดกันแบบเอาแบบตรงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยยังไม่รู้จุดที่ใช้ปืนที่ยิงเสือดำที่แท้จริง ค่ะ
คือภาพจำลองที่ออกมาเนี่ยเขาใช้การคาดคะเนแล้วก็คำนวณว่าน่าจะเป็นจุดนี้
โดยใช้ข้อสังเกตว่ามุมยิงเนี่ยเป็นมุมกดประมาณ สามสิบ องศา ตามที่พบวิถีกระสุนที่ยิงไปยังเสือดำ
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็พยายามลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมให้ครบถ้วนที่สุดอยู่
เบื้องต้นก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาในเรื่องของการล่าสัตว์อยู่ทั้งนายเปรมชัยทั้งพวกนะคะ ค่ะ